จากวัคซีนที่เราหลายคนรออยู่แล้วเนี่ย

คิดค้น เดี๋ยวเอาใหม่

คิดค้นอะไรดี คิดค้น
คิดค้นตู้อบสมุนไพรขึ้นมา
เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันได้เหมือนกันคุณผู้ชม

ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
ไปกันที่จรัสศรีคาแคร์ค่ะ

ไม่ได้พาไปซ่อมรถเช็ครถอะไร
แต่ที่นี่แหละค่ะคือที่ตั้งของตู้อบสมุนไพร
นี่เราเจอเจ้าของร้านคาแคร์แล้วนะคะ
คือนายนัทพลกันทภงหรือป๊าพง
อาหงอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้วนะคะ
แต่ว่าป่าพงก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการที่มีประสบการณ์
แล้วก็มีจิตใจที่อยากจะดูแลลูกน้องลูกจ้างในคาแคร์แห่งนี้
ก็เลยคิดว่าในระหว่างที่กำลังรอฉีดวัคซีนนะ
ทำยังไงดีเราอยากจะมีภูมิคุ้มกันในการต้านเชื้อโรคต่าง
ก็เลยทำตู้อบสมุนไพรขึ้นมา
ให้ทั้งคนในครอบครัวรวมถึงลูกน้องภายในร้านได้ใช้กัน
ป๊าพงเล่าให้ฟังนะคะถึงสาเหตุที่ต้องทำตู้นี้ขึ้นมา
อย่างที่บอกไปว่าสมุนไพรไทยเนี่ยดีมีประโยชน์ถ้าเราใช้เป็น
ใครก็ต่างหาซื้อสมุนไพรมาต้มดื่ม
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ
ร่างกายก็จะได้รับสารที่มีประโยชน์ในการมาสร้างภูมิให้กับตัวเราเอง
แต่ว่าบางทีเนี่ยภายนอกภายนอกร่างกายของเราไม่ได้รับการดูแล
ไม่ได้รับการบำบัด ป๊าพงเลยบอกว่าการทำตู้อบนี่แหละ
จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการตามแบบฉบับโบราณที่เขาทำกัน
นี่ตู้ตู้ตู้ผมรู้จักนะตู้อะ ตู้
ตู้อะไรเหรอ ตู้ดีเหล็กนี่แหละ

จริง เข้าไปจะมีเพลงเหรอคะ ใช่ก็จะเปิดเพลงให้ฟัง

แต่เรื่องของเรื่องที่เป็นตู้อย่างนี้เนี่ย
แล้วก็มีควันสมุนไพรเข้าไปอารมณ์คล้ายกับซาวน่า
หนึ่งเข้าไปได้สามคนนะคะ
ป่าพงบอกว่าจะให้เข้าเป็นชุด

ผู้ชายเข้าไปสามคนหรือใครจะเข้าเดี่ยวก็ได้ก็แล้วแต่
เข้าไปแล้วคุณก็ไปสูดหายใจ ออกมา แข็งแรงแข็งแรง
เพราะอะไรคะเพราะข้างเห็นไหมหม้อข้างขวามือ
มันจะมีหม้อต้มอยู่ซึ่งก็ประกอบไปด้วย
อะไรบ้างล่ะมีกระชายมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด

เออก็ดีเลยออกมาก็จะเป็นไก่นึ่ง
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีสมุนไพรอื่นอีก

อบสมุนไพร มีอะไรบ้างอะมีใบกะเพราฟ้าทะลายโจรคือเยอะมาก
รวมแล้วคือยี่สิบกว่าชนิด
เอามาต้มในหม้อแล้วก็ปล่อยให้ควันให้กลิ่นเนี่ย
มันลอยเข้าไปในตู้อบตู้อบขนาดสองคูณสองเมตร
ใครที่เข้าไปข้างในโอ้โหเหมือนซาวน่ายังไงอย่างนั้น
บอกว่ามันออกมามันจะรู้สึกโล่ง
ตัวเบาหายใจสะดวกมากขึ้นนะคะเรียกเหงื่อได้ดี
ไล่ความเมื่อยล้าได้นะคะแล้วนอกจากนั้น
ปาพงเลยบอกอ้าวถ้าใครอยากจะได้สูตร
หรืออยากจะมาใช้บริการป่ายินดีมากเลยนะ
ก็โทรหาป่าได้พูดคุยกับป่าได้เหมือนกันนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการ

แล้วป่าพงบอกด้วยนะว่าไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าทำเอง
ปาพงศ์ปรึกษากับแพทย์แผนโบราณแพทย์แผนไทยที่เขาดูแลเรื่องสมุนไพรด้วย

แต่บอกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าคุณไปเข้าใจว่าทำไอ้ตู้อบแบบนี้สูดหายใจเข้าไปแล้วมันจะฆ่าโควิดอะไรไม่

แค่เป็นการเสริมภูมิคุ้มกันภายในให้ปอดของเราสดชื่นให้เราหายใจโล่ง
แบบนั้นมากกว่า สมัยเด็กเวลาเวลาเป็นหวัดแม่จะต้มน้ำแล้วให้เราเอาหน้าอัง
คล้ายกันแบบนี้คล้ายอยากจะมีพวกหอมแดงอะไรอย่างนี้เวลาเราไม่สบายเป็นหวัด

ให้ดมไม่ให้มุด
สูตรเด็ดเคล็ดลับดีแบบนี้ขอบคุณป่าพงด้วยแล้วขอบคุณพี่ที่ ราชบุรีที่นำข่าวมาฝากกันนะคะ
เดี๋ยวชิสามาแชร์อีกแน่นอนถ้ามีเรื่องราวดีอะไรแบบนี้ค่ะ